ดูเรื่องน่ายินดีกับบรรดานักเตะทีมชาติไทย
นะครับแล้วก็บรรดาสโมสรฟุตบอลลีกอาชีพของเรา

รวมแล้วนะครับเฉพาะทีมชาติรับไปสี่สิบหกล้าน
และรวมทั้งหมดกับสโมสรแล้วนะครับ เก้าสิบสาม ล้านนะครับร่วมๆหนึ่งร้อยล้านนะครับ
เพราะว่าก็ต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายพอสมควรนะครับ

ก็มีเงินให้กับบรรดาสโมสรเป็นเงินรางวัล

นักฟุตบอลทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์อาเซียนครับ
รวมถึงนักฟุตซอลทีมชาตินะครับ
แชมป์อาเซียนคลับของฟุตบอลใหญ่เนี่ยได้ ยี่สิบสอง ล้านนะครับ
เช่นเดียวกับรอบสิบหกทีมสุดท้ายของฟุตซอลชิงแชมป์โลกของทีมฟุตซอล
แล้วก็การคว้าแชมป์อาเซียนที่ไทยรัฐถ่ายทอดสดไปเพิ่งจะจบไปก็รับไปทั้งสิ้น เก้าล้านห้าแสนบาท
ส่วนเงินรางวัลของทีมฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลจะยึดตามสัดส่วนนะครับที่เคยตกลงกันเป็นข่าว
ก็คือนักกีฬาเอาไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สตาฟโค้ชเอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สมาคมจะส่งเช็คเข้าให้กับนักเตะโดยตรงเลยนะครับ
บิ๊กออสนะครับท่านพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็บอกว่า
สัญญาของพี่ซิโก้ใกล้จะได้ข้อสรุปแล้ว
เพราะว่าตัวพี่ซิโก้นั้นก็มีการพูดคุยกับฝ่ายกฎหมาย
ข้อตกลงแล้วนะครับ ของ ฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ฟุตซอลทีมชาติไทย
และเราก็จ่ายเช็คตรงไปที่ตัวนักเตะเลยนะครับ

เราจะจ่ายเช็คตรงที่ตัวโค้ชตัวสตาร์ฟโค้ชเหล่านั้น
โดยที่ไม่ได้มีการหักอะไรไว้ทั้งสิ้นนะครับ
ก็เมื่อกี้ซิโก้มารายงานให้ทราบว่า

ก็มีการปรับแก้ไขเล็กน้อย
ซึ่ง มันไม่ใช่สาระสำคัญ
ซึ่ง ในสัญญาหรือเงื่อนไขต่างก็ไม่ได้มีอะไร
เพียงแต่ว่าสมาคมอยากให้มี รายละเอียด

วันนั้นเวลานี้ควรทำนั่นทำนี่กัน
เท่านั้นเองไม่มีไม่มีเงื่อนไขอะไร
หรือข้อเรียกร้องอะไรมากไปกว่านี้
ส่วนการประชุมสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ

ข้อบังคับลักษณะการปกครองของทางสมาคม

แล้วก็เรื่องในการเลื่อนวันประชุมใหญ่สามัญ
ไปเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนนี้

ขึ้นราคาค่าตัวเข้าชมที่เป็นข่าวก่อนอันนี้นะครับ สองร้อย กับ
ต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้สับสนุน
เพราะว่าอนาคตอยากจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้

ผู้บริหารยืนยันนะครับว่าราคาเหมาะสม
หากว่าแฟนบอลต้องการจะซื้อตัวราคาที่ถูก
ก็คือต้องวางแผนล่วงหน้าคือซื้อ สี่ถึงห้า แมช

แต่ว่าแฟนบอลเทพอินซีบางส่วนไม่เห็นด้วย

บอกว่าอยากให้ลดราคาตัวเพื่อ
ใจให้กับแฟนบอลเข้าชมเกมให้เต็มสนามมากกว่า

พ่อแม่ลูกจะต้องเสียเงินถึงเกือบ หนึ่งพัน บาท
เป็นราคาที่สูงมากกว่าที่แฟนบอลจะรับได้นะครับ

ฐานเงินเดือนนะครับเงินเดือนขั้นต่ำ
ก็ประมาณสักสามร้อยบาทสามร้อยกว่าบาทแบบนี้นะครับ

มันก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่ยากเลยนะครับ
ที่จะต้องนั่งอยู่บ้านและดูที่ทีวีนะครับ